สารภาพไหมพี่หรือว่ายังไงฮะ พี่คะ แล้วฆ่าเด็กทารกหรือเปล่า พี่เอ็มฆ่าไหม มีเหตุจูงใจอะไรไหม ครับ ผมไม่ได้ทำทั้งหมด
แล้วใคร ทำคะ ไม่ได้ ทำแล้วใครทำ พี่เอ็มคะ เมียพี่ ทำเหรอหรือพี่ทำ พี่พี่ เราบังคับเขาหรือเปล่าให้ทำ แอม พี่เอ็มบอกเมียพี่ทำคน ไหนบ้างครับพี่ พี่เอ็มถึงเวลาต้องพูดความ จริงแล้วนะ คะพี่ได้ฆ่าเด็กทั้งสี่คนไหมคะ พี่เอ็มเราทำไมเรา ถึงทำ คะ เราบังคับเมียหรือเปล่าแอม ไม่ได้บังคับใช่ไหมครับพี่ ลูกเคยมาหลอนบ้างไหมลูกเคยกลับมาหาบ้างไหม
ที่เคยลงมือไป ทำไมต้องตีลูกแล้วจนตายอะคะ

เราโกรธลูกไหมที่มันร้องดังโกรธไหม
เราไม่ชอบเสียงเด็กร้องเหรอคะพี่
เราถึงตีลูกอะไม่ชอบเสียงเด็กร้องเหรอ
พี่เอ็มรักลูกไหมคะพี่เอ็ม พี่เอ็มคะ เรารักเด็กไหมเราชอบเด็กไหมเอ็ม สงสารลูกบ้างไหมครับ

ลูกไหมพี่ เรียนไหม

ทางคุณพ่อคุณแม่ตีให้เองไหม ระวังขา ระวังขาระวังขา ระวังขา กลาง

ทุกคนคือลูกพี่ อย่าต่อย

ไม่เจอพี่เอ็มด้วย เอ็มอยากพูดอะไรไหม ขออนุญาตครับขออนุญาต ปาก

ไปสู้คดีไหมฮะ
อยากจะพูดอะไรเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ ขอโทษก่อนจะไปคุกนะฮะ เอ็มแค่เขาบอกว่าเธอไม่ได้ป่วยทางจิตนะ
อย่าอ้างอ้างว่าไม่ได้นะ เอมสมัยเด็กๆที่ทางครอบครัวพี่ทำร้ายร่างกายพี่ไหม
อยากพูดอะไรอีกไหม เอ็มพี่เป็น บอกแล้วไม่เอ็ม
ห่วงกันใช่ไหมพี่ ตกลงนั่งอยู่สองคนนั่นใคร ฆ่า มือลด ลง
ออกกัน โอกาสครั้งสุดท้ายแล้วเราอยาก

โอเคเดี๋ยวผมขอใคร
พี่คุณคุณเจ๊ไหม
ไม่ต้องล็อกหรอกไปเลย
นี่
ได้ไหม
ได้ยัง ไอ้นุ๊ก
ใช่ไหมพี่เครียดมากเลยใช่ไหม
พี่สุนัยคิดถึงลูกไหมครับ
ลงมา
ร่วมก่อเหตุกับพี่เอ็มไหมคะ พี่สุนัยคิดถึงลูกไหมครับ ตายเนี่ย
พี่เอ็มเขาบังคับเราว่าอะไรบ้างคะพี่
ขับรถหน่อยครับ ได้นะครับ
อยากพูดอะไรกับลูกบ้างไหมครับ
ก็
พี่สุนันท์
พี่สุนัทอยากพูดไหม โอกาสครั้ง
สุดท้ายอะค่ะพี่ เห็น พี่ร้อง ที่มีการเปิดรับบริจาคนี่พี่รู้ไหมครับ

ตำรวจคุมตัวพ่อแม่